ที่สุดของแม่ลีจนถึงขั้นที่แบบว่าอันนี้บอกที่แรกเลย
หนูก็เพิ่งรู้มาเหมือนกันไม่มีห้องน้ำ
ที่สุดของชีวิตอะ แล้วเรา เออใส่ถุงแล้วเฟี้ยง
เมาแก้มบุ๋มหนึ่งเรื่องอนุญาตให้เมา
ลูกสาวเอาของหนูเหรอ ของแม่ แล้วผู้ชายโทรหา ตายแล้ว
โอ้ยใครโทรมาก็ทำงานอยู่ไอ้ฝรั่งเควิน
เป็นโค้ชฟุตบอลที่ราชบุรี

โจรมาจากไหน
มันเห็นเราปุ๊บตอนกลางคืนไงตีนกงตีกาก็ไม่เห็นเรา

สวัสดีค่ะกราบค่ะ

จริงเดินมานี่ออร่าฉายชัดโอ้โห
เราเป็นคนที่เขาเรียกอะไรหัวหน้ากระเทยหน้าเราดุ
หุ่นแล้วเป๊ะคือตัวเอส

เราก็เหมือนกับว่าคนไม่อยากทักทายเรา
เราก็จะมองกระจกแล้วอมยิ้มนิด
แม่จริง ๆถ้าเป็นแบบว่าแก๊งหนูเดินอย่างเงี้ยเขารวบนะเขารวบนะ อะไรล่ะ
เขานึกว่าเราไม่เต็มหรือเปล่าแม่
ต้องบอกว่าแม่ลีเนี่ยหลายคนเห็นเป็นสายปาร์ตี้แล้วปรากฏว่าที่สุดของแม่ลี
ดิวเดทเนี่ยห้าแสนบาทเล่าให้หนูฟังหน่อย
อันนี้บอกเลยนะนั่นเด็กสิบเก้านะแต่เด็กสิบเก้าก็ต้องรู้นะคะเพราะเขาเรียน
เขาก็ต้องกินขนมปังแต่แม่กินอะไรล่ะคะกินอาหารเสริมจะแก่ได้ไงล่ะคะ
เออ อย่าพูดเยอะเดี๋ยวลืม

ไม่ใช่เค็มสิอุ้ยฟังสิคะ

ถ้าเขายอม ก็ก็ชูดไปเลย ก็ชูดไปเลยค่ะ
แล้วนางก็เอาผู้หญิงไปนอน

ผู้หญิงได้เงินแล้วแล้วลักของที่นางมีอยู่ห้าแสนในโรงแรมนั้นไปด้วย
แล้วโรงแรมจับผู้หญิงได้แต่ปล่อยผู้หญิงไป
บอกทางโรงแรมว่าทำไมคุณไม่เอาผู้หญิงคนนี้ไปที่โรงพักที่เขาแจ้งความ

แล้วก็ด่าผู้หญิงว่า you you ได้เงินจากการที่ you พอใจในเรื่องบริการแล้ว

แล้วก็ด่าฝรั่งว่ายูมีทรัพย์สินแล้วเนี่ย
ยูปี้เขาเสร็จแล้วเนี่ยทำไมยูไม่เก็บของ

ตอนแรกว่าจะไม่ค่อยพูดอะไรเลยค่ะ มามามามา มาอี กรอบหนึ่งอี กรอบหนึ่ง เลิศนะไม่ต้องเอาอัน เดิมแล้วอันนี้ เออแต่เรื่องแม่เลิศมากเลยอะเออ

ผู้หญิงที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ผสม ใจงาม
เออสวยๆรถตกหลุม

เราไม่ดื่ม แม่บางคนแบบมันไขข้อไม่ดีใครจะไปยืนเต้นนะ
ที่จะโชว์นี่คือกระดูกไม่ไม่ดังก๊อบแป๊บเพราะจะขายของ อ๋อได้เออ
ตะเลนตันตันตะเลนตะเลนตะเลนตะเลนเป็นไงคะ ไม่มีคำว่าหกสิบไม่มีดัง โอ้โห
กอบแก๊ปไม่ต้องมาจับนะ โอ้ อะไรนะ ถามว่าอะไรนะ ถามแม่ว่า
แม่เนี่ยสมสมฉายาจริงแม่ลีถามข่าตอบตะไคร้ตลอดเลยอะ
เอาแล้วมันมามันมันสนุกกว่าเดิมไหมล่ะ แล้วคือมันเรื่องจริง เออมันก็ ตลก
เออแล้วสรุปได้ติปห้าพันยังไง อุ้ยตายแล้วก็ลืมไป ทิปห้าพันคือไปเจอเด็กเอ็น
แล้วทีนี้นะก็มีเอ่อเกาหลีเข้ามา แล้วนางก็เอาตังค์เนี่ยโอ้โหแบงค์พันวนยูนแล้วเรา
อย่าไปอายใครดึง นะเสื้อหลวมก็ตัดไป นะอย่าไปซีเรียสเออ เออจริง
อะไรก็ไม่ได้ทำสวยธรรมชาติไม่มีหรอกค่ะนะอย่าไปเยอะ

ทุกรายการเชิญฉันนะเสื้อผ้าไม่มีใส่แล้วนะตายแล้ว
เออยังไงห้าพันละ
เราก็บอกโอเค เสียงหนีบหน่อยนะโอเค
เขาก็ไอ้แก้วเล็กอะชิงช้าสวรรค์น่ะ
เฉยกูไม่กินเอานะดิ้งก็ดิ้ง
โอ้ thank you แล้วมันก็เอาก็มา

เข้าไปกับเพื่อนสองคนเราก็เดินไปอย่างกับหงเลยนะเป๊ะเลยเดินเข้าไปปุ๊บมึงสั่งอะไร สั่งน้ำ

อีกูดื่มไม่เป็นนะสั่งมาปุ๊บ

อะไรของมันวะอะไร

ไหนเคล็ดลับเวลาเที่ยวกลางคืนค่ะแม่ลี
ทำยังไงให้มันแบบว่าเป็นที่จุดสนใจ

หรือว่าก่อนออกจากบ้านต้องฉีดน้ำหอมจุดไหน
คือเป็นคนที่ไม่เชื่อใครทั้งนั้น

นะไม่เชื่อใครทั้งนั้นแล้วก็พกใส่กระเป๋า

ขมับตรงนี้กลิ่นมันจะฟุ้งกระจาย
เวลาเราเห็นผู้ชายหล่อๆเราก็เข้าห้องน้
แล้วก็ไปเอาหนี้ใส่มานิดนึงละแป๊บ

ทำอะไรคะ เลิศ เขาบอกว่าฉีดตรงจิมิจะดี

ไม่ต้องชิมิก็คือฉีดพ่นแถวนี้
เวลาเรานั่งเนี่ยเวลาขยับมันจะมีเสน่ห์

อ้าวอย่างเงี้ยอ้าว แฟบ อ่า อ่า

เวลาคำนี่ให้เหมือนเหมือนแก้มเลย มีคนยั่ว

เห็น ไหมแม่ โอ้ติดตามสี่ปีอ้าวอะไรจ้ามองอะไรจ้าอุ้ยสวยทุกอย่าง

เอ่อเวลาที่เราไปเที่ยวเราเหล่เลยโต๊ะเล็กๆเราเรารู้เลยว่าตังค์ไม่ค่อยมี
เราจะต้องเหล่ไปเลยอย่างสเปซพาร์ทโอโตใหญ่สุดแสนหนึ่ง

เป็นไรเป็นไรคอเคล็ดเลยไหมตอนนั้น
โอ้ยไม่มีคอเคสเราคนออกกำลังกายมา
ขายของแล้วหนึ่งกระดูกดี
ถูกต้อง กระดูกดีผมสวยผิวสวยต่างชาติเขาไม่ได้นิยมหน้าสวย เออ
เขานิยมว่าทำไมอายุขนาดนี้แล้วมันยังแข็งแกร่งข นาดนี้ Healthy เออ
คือทุกวันนี้ที่ทำตัวเองอย่างเงี้ยเพื่อหนึ่งเอา
แล้วก็สมัยก่อนเล่นละครไฟส่องได้
อีกเล่นดีผู้กำกับก็ด่าอยู่นั่นแหละ
ชน มันจะเก๋ไก่
เห็นไหมแม่หนูถามค่ะแม่ตอบตะไคร้อีกแล้ว แล้วดูดิ
แล้วดูดีไหม

ก็ดีแต่ว่าหนูนั่งตรงไหนอะ

โอ้โหดูทำข้อสอบก็ไม่ผ่าน
ที่สูงที่สุดที่ราคาสูงที่สุด อ๋อเหรอ
นั่งโต๊ะใหญ่สุดแล้วก็ถ่าย action

ถ้าเต้นเวลาที่เราไปเที่ยวกลางคืนแล้วแบบว่า

หลายแก้วแล้ว อันนี้คือยกนะ
ลาเพื่อนทะลึ่ง เออเออ อะไรนะ อะไรนะไม่ไหว
ก็มั่วๆไป แล้วก็กระเด้าขึ้นกระเด้าลง บอกมาเท่าไร

ทราบมาเหมือนกันว่าแม่ลีเมื่อก่อนเอาพูดตรงจนเลยเหรอคะ?
เงินก้อนแรกก็คือแบบมีปมเกี่ยวกับทีวีเครื่องนึง ยังไงแม่เล่าให้ฟัง ใช่
ก็เป็นคนต่างจังหวัดบ้านไม่มีไฟฟ้า เขาก็ใช้ฟืนหุงข้าวอืม
แล้วก็มีความรู้สึกว่าทีวีก็ไม่มี
ก็เราต้องเดินทางไปดูบ้านคนอื่นที่เขาปั่นไฟ
แล้วเวลาไปดูเนี่ยคือเราก็เป็นผู้หญิงเด็กผู้หญิงผมหยิก
แล้วลูกเขาเล็กเนี่ยก็มาก็มาจับผมเราแล้วบอกอุ๊ยเก่งอย่าจับพี่นะ

ทนสิแล้วเขามาปิดทีวีอะ
เมื่อปิดทีวีเราเสียเวลาไปดูแล้วมันไม่ใช่ย้อนหลังแบบวันนี้

ก็เดินกลับมาไกลมากแล้วตั้งกระบัดนั้นก็เป็นจุดหนึ่งว่า
คอยดูนะ เดี๋ยวโตขึ้นมานะจะรวยนะ จะมีตังค์นะ จะซื้อทีวีอันดับแรกเลย

ทีวีตอนนั้นเป็นครูสอนเต้นแอโรบิก

แต่ว่าซื้อซื้อครึ่งหนึ่งซึ่งเป็นทีวีของทหาร

แต่เก็บไว้ว่าว่ามันคือความทรงจำว่า
ทีวีเครื่องแรกที่ฮิ้วขึ้นรถบกสมาที่ราชบุรีเนี่ย

คือเป็นเด็กที่ เขาเรียกว่าเก็บกฎทุกอย่าง อืมค่ะ

ที่สุดของแม่ลีจนถึงขั้นที่แบบว่า

อันนี้ก็คือ
พ่อเป็นคนเป็นชาวนา
แล้วก็ไม่มีห้องน้ำเขาขุดเป็นหลุมอะ

มันเป็นตัวหนอนหนอนหนอนเต็มเลยอะแล้วถามว่า รู้สึกไงฝนตกลงมาเนี่ย แล้วโหแล้วเรา ไป เห็นนะแล้วแฉะนะแล้วแล้ว ตอนเนี้ยคือแขยงอะ อืม โหทำยังไงอะแม่มัน แฉะ เฉอะ อืม
เวลาไปเห็นแล้วฝนตกอะไอ้ที่มันถ่ายไว้แล้วมันงงเงี้ยงงเงี้ยอย่างเงี้ยเข้าใจไหมบางทีนะนอนอยู่ยัง้ ฝันเลย คือมันเป็นอะไรที่บอกเลยแบบไม่อายว่าแย่ ที่สุดไม่มีห้องน้ำนะที่สุดของชีวิตอะ เออใส่ถุงแล้วเฟี้ยง โอค่ะ อ๋อ แล้วเรา
ก็คือแบบอือใส่ถุงแล้วก็เคว้งทิ้งไป เราก็มีความรู้สึกว่า เอานะ ฉันต้องทำให้ได้แล้วฉันต้องเก่ง อืม ค่ะทุกวันนี้ที่บ้านก็เลยมีห้องน้ำกี่ห้องคะ ตอนนี้ที่ราชบุรีแม่อยู่บ้านทรงไทย ห้องน้ำสามสี่ห้องน้ำห้าห้อง ห้าห้องแล้วที่บ้านแม่ทุกหลังล่ะคะ ที่บ้านปากช่องอีกสิบสอง เอาไว้ให้คนพักฟรีไม่ได้รวย แต่ว่าอยากให้เขาพักฟรี เพราะตอนเด็กเราไม่มีห้องน้ำบ้านบ้านก็มุงจากแล้วบ้านก็ไม่โอ เค สิบสอง อ๋อ ค่ะ
ก็สร้างบ้านไว้ให้คนพักฟรี ทราบว่าแม่ลีน้อยใจแก้มบุ๋มเพราะว่ารักหมามากกว่าแม่ เขาน่าจะรักหมามากกว่าแม่

ร้อยเลยเหรอ วันเกิดก็มีเค้กให้หมา
ใช่เออเรานั่งอยู่แล้วนั่งโซฟาอย่างเงี้ยนางก็เดินล่อนไปเลยเราก็กำลังหิวเลย

เค้กหมา ตายแล้วสลบสลายเค้กหมาโอ้ยแม่นั่งเป็นหน้ามา

ก็เคลียร์ไปแล้วรายการนี้แหละเผยจริง
รายการนี้ไม่เก๊กนะเพราะว่าชอบ
อันนี้ไม่เก๊กเลยนะบางคำเนี่ยมีแต่คนเขาจะกระพือมาเป็นไฮโซ
แต่อันนี้ลงต่ำลงต่ำก็ไม่ได้คิดอะไร
คำพูดบ้านนอกแต่เฟอร์นิเจอร์ไฮสูอันนี้ชอบ

เพราะว่าเผยหมดแล้วแล้วก็กลัวว่าคำพูดคำถามบางคำเนี่ยมันจะไม่โดน
แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่ามันกดดันกดดันปุ๊บก็เลยเผยความจริงเลยจบ
แล้วนี่เป็นการสนทนาที่แฮปปี้คือความจริง
เพราะว่าแม่ได้เต้นหรือเปล่า
นี่ ก็โผเดี๋ยวรู้อย่างนี้นะไม่เอาดีกว่า หนูลองใช่
จริงจังเรื่องตังไม่ใช่เรื่องใหญ่
กระเทยต้องร้องหนูก็มีสายเหมือนกันแม่สายสิน

ตายอย่างนั้นเขาเรียกสัมภเวสีนะ

ใครจะกล้าด่าแม่ คารมอะคารมมันต้องชนกันจ้ะ เออ

นี่กินแล้วเมาเว้ย เมาแก้มบุ๋มหนึ่งเรื่องอนุญาตให้เมา

อ๋อ เควินอยู่ออกทีวี

อันนี้ต้องเรื่องจริงอย่ามาทำเป็นอิงนิยาย

เวลาเราถูกใจผู้ชายเราก็ตีปีกกับมึงอะ เออเดี๋ยวหนูไปทำตาม
ยังไงอย่างเงี้ยเหรอ น่ารักอะเวลาเราก็บอกว่า

บอกว่าผู้ชายเรานะเวลามันเผลอเราก็เฮ้ย น่ารักนะ เขามีแต่ วาย ทู เค เออ
สี่ปีความรักของแก้มบุ๋มกับพีช

ถ้าความรักของลูกรักคืออยู่ที่เราสองคน
จะไฟเขียวไฟแดงมันอยู่ที่เขาสองคน
เราก็คือนั่งมองเขาว่า

จะสุกตอนไหนจะงอมตอนไหน จะ happy ตอนไหน ค่ะ

พูดทุกครั้งว่าเรารักเขาให้เขารักลูกเรา
สินสอดเท่าไหร่ก็ไม่เท่ากับเขารักลูกเรา

นางงามจักรวาลแล้วแบบคือสวยเลิศเชิดคือแบบ

อะไร

วงการเป็นดาราเป็นนักแสดง
มีเรื่องไหนที่แม่รับไม่ได้บ้างที่แบบสงสารลูกอะ
แบบเหนื่อยจังวะอะไรอย่างเงี้ย

ครั้งหนึ่งเขาเคยโดนแต่เขาห้ามพูดไปแล้ว

ปลอดภัย

ยังไม่ทันดูเลยลูกก็หายไปแล้วอะ

ที่ที่เป็นแม่ที่ดันมามากเลยแก้มบุ๋มอะ ไปเล่นละครแล้วก็มีคนนึงบอกว่า
เด็กคนหนึ่งที่ค่าตัวห้าร้อยแม่ขับรถเบ้นไปในทุ่งนา
แล้วก็ยังไม่ได้ให้ให้นางอ่านบทเลยแล้วเวลาถึงอ่านบทก็ด่านางว่า
เด็กคนนี้ไม่มีวิญญาณของนักแสดงเลย
แต่เราเดินเข้าไปแล้วเรียกลูกเรา ผู้กำกับคนนั้นบอกว่า
หันมาพูดกับเราดีวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ผู้หญิงคนนี้บอกว่า
ฉันจะดันลูกฉันจนสุดชีวิตเพื่อให้คุณรู้ว่า
แก้มบุ๋มในประเทศไทยต้องมีไม่ใช่ลูกคุณคนเดียว
การเล่นละครแต่ละครั้งสมัยเด็กค่าตัวห้าร้อยก็ไม่ได้
ขับรถไป สองพันห้าร้อย แล้วยุงกัดไม่สบายไปรักษาตัว
กว่าจะมาแก้มบุ๋มได้อันนี้ครั้งแรกที่พูดแบบนี้
ถามว่าความสะเทือนใจของการเป็นดารานะแม่งโคตรแค้นเลย
แต่ความแค้นเนี่ยมันมาที่แบบผลักดันทำให้เราเนี่ย
สองคนแม่ลูกเนี่ย ลุกขึ้นมาและอันเนี้ยก็
รุ่นก็ไม่ต่างกว่าอีพวกเจ้าของบางคน
แล้วก็มาข่มเหงเราเวลาเจอผู้ชายรวยก็บอกให้แก้มบุ๋มเข้าไปพูดดีดี
มันไม่ใช่อะคุณคุณชอบคนรวยแต่บ้านฉันไม่ได้ชอบคนรวย

เพราะคนถูกใจมันมีโอกาสที่จะบินไปได้เยอะแยะแต่คนรวย
คุณได้คนรวยแต่สภาพแม่งเหมือนอาแปะอากง
แต่คุณต้องไปมองคนอื่นน้ำลายยืดโถยเงินไร้สาระ
ถามว่ารู้สึกยังไงรู้สึกว่าวันนี้ได้พูดเพราะเดี๋ยวนี้เขาไม่มีปิดกั้นแล้ว
ไม่ได้สน เพราะฉันพูดความจริง ถูกไหม ใช่มัน โอ้

แล้วแม่ก็สวยจริงรวยจริงด้วย
ไม่เป็นหนี้ แล้วใช้ได้ตลอดชีวิต เออ อืม
อีกอันหนึ่งแม่คือหลายคนก็เห็นแม่ลีเนี่ยสวยแซ่บแล้วก็มีความสุขทุกวัน
อยากให้แม่แชร์หน่อยแบบเผื่อคนดูเทปเราแล้วแบบ

แต่ที่จริงน่ะทุกอย่างในร่างกายมีชีวิตหมดถ้าคุณดูแลเขาดีๆเนี่ยเขาจะอยู่กับคุณนานมาก ระยะเวลาที่มันนำหน้าไป มันนำหน้าไปแค่ระยะเวลาแต่ ร่างกายเรายังอยู่เหมือนเดิม จริงบ้าอุ้ยขอ ตบมือ ไม่มีใครตบมือเลยฉันตบมือเอง อ๋ออืม โอ้โหแม่สอนดีมากเนาะ ได้ ได้ โอ้คือใดๆอะแม่เราจะได้กลับบ้านแล้ว อะแม่หลีมารายการสุดฤทธิ์สุดเดชวันนี้เป็นไงบ้างคะแม่ชนหนึ่งแก้วก่อน ไป ก็ พิธีกรเขาไม่ได้พูดเลย